ซาปะทังกาปะทังเกกรูซูซีซีปะทังกิปะทังกะกรู
เพื่อที่จะมาเชียร์พ่อแม่พี่น้องชาวนาให้เร่ง

ก็เยอะข้าวก็ราคาดีแบบนี้ก็ต้องเร่งมือกันหน่อยสิคะ
แต่ก่อนอื่นนะตรวจสอบสภาพอากาศกันนิดหนึ่ง
กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะให้ข้อมูลโดยละเอียดเลยนะคะว่าสภาพอากาศช่วงนี้เนี่ย
จะเห็นว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมประจำฤดูเนี่ยก็ยังคงมีกำลังแรงนะคะ
ส่งผลให้ภาคใต้รวมถึงในทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันยังคงมีฝนตกชุกแล้วก็ยังมีคลื่นสูงบริเวณทะเลอันดามันด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันตอนบนของประเทศไทยมีร่องฝนพาดผ่านนะคะมีกำลังแรงมากขึ้นทำให้ฝนบริเวณภาคเหนือภาคอีสานรวมไปถึงภาคกลางเนี่ยมีฝนตกชุกตกกระจายบางแห่ง
ภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือรวมไปถึงภาคอีสานตอนบนกันด้วยนะคะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกพื้นที่เตรียมพร้อมรับมือกับฝนไม่ว่าจะหนักหรือเบาก็ส่งผลต่อการดำรงชีวิตเช่นกันค่ะ
ส่วนคลื่นในทะเลฝั่งอันดามันก็จะมีโอกาสคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรบริเวณทะเลที่มีฝนตกชุกก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นเดินเรือด้วยความระมัดระวังรวมถึงท่องเที่ยวก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้จนถึงวันที่ยี่สิบกันยายนเป็นอย่างไรตรวจสอบข้อมูลรายภาคกันค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งความชื้นในอากาศสูงแดดจะน้อยค่ะ
เตือนพื้นที่รุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่านให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เร่งยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูง
เมตรค่ะควรเลี่ยงกิจกรรมเล่นน้ำทะเลเด็ดขาดนะคะ
สำหรับพื้นที่รุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่านเช่นที่ลาดเชิงเขา
ก็ต้องเร่งยกของมีค่าขึ้นที่สูงป้องกันอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะคะ
ทะเลอันดามันตอนบนจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นแนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
สำหรับพื้นที่รุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่านก็ให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากด้วยเช่นกันค่ะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนอง
มากถึงร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง
ดังนั้นต้องระมัดระวังปัญหาน้ำท่วมรอการระบายความชื้นในอากาศมีสูงตากผ้าอาจจะแห้งช้าหน่อยนะคะ
แดดก็น้อยด้วยดังนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังและวางแผนการใช้ชีวิตให้ดีค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะปีนี้น่าจะเป็นโอกาสดีที่ฉันจะได้ขายข้าวในราคาสูง
เพราะว่าอินเดียผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งประกาศไม่ส่งออกข้าว
เวียดนามกับไทยที่ส่งออกอันดับสองก็ต้องเร่งมือหน่อยนะ
ช่วงนี้ขอไปเชียร์ชาวนาให้เร่งทำนากันก่อนนะคะ